เห็นพี่โจอี้ปล่อยมุกแบบนี้เรามาม่วนกันต่อดีกว่านะคะ
ตรงนี้ล่าสุดกลับมาเจอคู่จิ้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคู่ขวัญ
เขาร้องเพลงด้วยกันตลอดพี่ลูกแพรลูกแพรกับไหมไทยอยู่ด้วยกันมายาวนานมากคุณผู้ชมนะคะ
แล้วถือว่าเป็นนักร้องหมอลำคู่ดูโอที่มีชื่อเสียงมากๆยุคหนึ่งอะดังดังแตกขี้แตนเลยจังตี เลย หู จักทาง อีสาน โอ้ คือเขาร้องเพลงด้วย กันมาตั้ง นานคุณผู้ ชมนะคะแล้วพี่ลูกแพรกับพี่ไหมไทยเนี่ย คือเขาเป็นพระเอกหมอลำมาก่อน เออ เอาจริงตอนนั้น น่ะเชอรี่แยกไม่ออกนะคนไหน ไหมไทยคนไหนเออพี่ แพร ค่ะ
อยู่กับแม่นกน้อยมาก่อนนะคะแล้วก็คือร้องเพลงโด่งดังมาก
เอฟ ซี เนี่ยล้นเวทีทั้งบ้านทั้งเมืองที่สำคัญเพลงเขาดังมากคุณผู้ชม
รักสาวนครสวรรค์นี่ แม่ห้างมหาเสน่ห์นี่และ อีกมากมายนับไปถ้วนค่ะ เนี่ย อ่า
ล่าสุดเหมือนแจ็คพอร์ตของชาวอีสาน

เอ้ยไม่ใช่ น้องรถเบนซ์ผู้สื่อข่าวเรา
ต้องน้องต้องเป็นผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐไปเจอพี่ลูกแพร่กับพี่ไหมไทย
พี่เขามาขึ้นคอนเสิร์ตจัดเต็มเลยค่ะ

เขาก็คัดเข็มขัดโอ้ยคุณผู้ชม
ดิฉันปากพอวอแพ่เลย
ชั่วโมงร้องยังไงล่ะคุณผู้ชมนะคะ
นี่เป็นการกลับมาร่วมงานคอนเสิร์ตอีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี
ทั้งพี่ลูกแพร่พี่ไหมไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเสียงนี้เขาหล่อ
เพราะที่ผ่านมาต่างคนก็ต่างไปทำงานของตัวเอง
มอบความสุขผ่านเสียงเพลงหน้าเวที
ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่าที่เกิดขึ้น
พร้อมกับขอบคุณพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายเด้อ
อย่าลืมเด้อลูกแพร่ไหมไทยผู้นี้กลับมาแล้วเด้อจ้า

ที่ ไม่ได้ร่วมงานกัน
เพราะว่าต่างคนต่างก็ ไปทำงานทำงานของตัวเอง
บรรยากาศแห่งความทรงจำ
ซึ่งมันยังถูกบันทึกเอาไว้ในความรู้สึกตลอดกาล
ที่เห็นพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ

ที่ให้กำลังใจด้านหน้าเวที
ซึ่ง ลูกแพรอุไรพรเองแล้วก็
ไอ้ไหมนะครับก็รอโอกาสเพียงแต่ว่า
โอกาสสิเหมาะเจาะและก็สิเหมาะสมในส่วนใด
ซึ่งมือนี่นะครับได้มางานของน้องก้องห้วยไร่นะครับ
แล้วก็มีโอกาสนะครับได้มอบผลงานเพลง
ซึ่งเป็นชุดที่ผ่านมาเคยร้องคู่กันไว้

ยุคใหม่ๆเนี่ยได้ฟังกันอีกเทื่อนึงนะครับ แล้วจริงๆนะคะ คือร้องได้หมดเลยหมอลำก็ได้ลูกทุ่งก็ได้สนุกจริงๆเลย